มีเหตุการณ์หนึ่งไหนก็ไหน
ชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับ
คือพืชกระท่อมเนี่ยตอนนี้ปลดออกจากบัญชียาเสพติดแล้วใช่ไหม
เขาให้ขายได้กินได้อะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าเอาไปผสมเป็นสูตรยาเสพติดเนี่ยไม่ได้
เขาโพสต์ภาพนี้ฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
บอกนี่ตำรวจถึงขั้นมานั่งขายใบกระท่อมแล้วเหรอ นี่ฮะตกลงตอนนี้นี่มียกนิ้วโป้งด้วยนะครับ
มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจนายนี้อยู่ที่สอนอบังพลัดนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ขายใบกระท่อมนะฮะหลังจากที่มีการแชร์ภาพนี้กันนะครับ
คุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ตลาดตรงนี้ด้วย
ตามที่เป็นข่าวนะฮะคือตำรวจเนี่ยไม่ได้ขายนะครับ
เพียงแต่ว่าไปตรวจพื้นที่ตรงนั้นพอดีแล้วชาวโบ้งชาวบ้านเขาเจอเขาก็ขอถ่ายลงถ่ายรูปอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็ไปแชร์กันหาว่าตำรวจมาขายใบกระท่อม
คุณครินเนี่ยได้คุยกับผู้ดูแลตลาดนะครับ

คือตำรวจในภาพเนี่ยเป็นคนในระแวกนี้อยู่แล้ว
รู้จักกับคู่ค้าในตลาดเป็นอย่างดี
แวะมาซื้อของแล้วก็นั่งคุยกับผู้ค้าที่เขาขายใบกระท่อม
ก็ปรากฏว่าไปเห็นภาพเหมือนกับเขามานั่งขาย
ไม่ใช่อันนี้มานั่งคุยบังเอิญนั่งตรงนั้นนะครับ
ส่วนคนขายใบกระท่อมคนนี้เนี่ยเพิ่งมาขายที่ตลาดแห่งนี้ได้เพียงสองวันเป็นตลาดเช้า
เขาก็ยืนยันว่าเขาได้คุยกับเจ้าอาวาสวัดบังพลัดเจ้าของพื้นที่
ว่าไม่ได้มาทำอะไรผิดกฎหมายนะ
เป็นพืชที่เขาให้ขายได้ให้กินได้อะไรประมาณอย่างนี้เท่านั้นเอง
ตอนนี้น้องก็เมื่อเช้าน้องก็มาน้องก็แบบว่าโอ้พี่จิ๋มทำให้ตลาดเหมือนกับว่า คือ มันมันไม่มันไม่ผิดกฎหมายมันไม่อะไรแต่ด้วยว่าเออท่านเจ้าอาวาสท่านก็มีเมตตาแนะนำมาให้ข้อคิดพี่มาว่า มันเป็นพื้นที่วัดมันไม่เหมาะสม
ส่วนภูมิกาการสนบังพลัทธ์นะครับพันธุบัลเอกจิราพรรดิพรมสิทธิการนะครับบอกว่าได้เรียกตำรวจในภาพเนี่ยมาสอบถามแล้วทำให้ทราบวันเกิดเหตุตอนนั้น๗โมงเช้าค่ะเขาเป็นตลาดเช้านะครับ๗โมงเช้า๑๘กันยายนตำรวจนายนี้กำลังจะมาทำงานที่โรงพักแล้วผ่านตลาดวัดบางพลัทธ์พอดีก็ไป
ไม่ได้ไปนั่งขายด้วยนะครับก็คือจังหวะไปนั่งแล้วเขาขอถ่ายรูป ตำรวจท่านก็เลยถ่ายรูปกับตามที่เขาขอประมาณอย่างนี้นะครับแต่ได้กำชับตำรวจนายนี้ไปแล้วรวมทั้งทุกๆนายด้วยว่าการถ่ายรูปแล้วถูกนำไปเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี บางทีถ่ายไปเนี่ยจะเป็นตัวเองหรือว่าคนค่ะ ค่ะ อื่นถ่าย
เกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของตำรวจ อ่านี่นะฮะปลดล็อกพืชกระท่อมนะครับท่านผู้ชมครับขายได้นะกินได้ก็จริงนะแต่ว่าเอาไปผสมทำเป็นสูตรยาเสพติดอะไรพวกนี้ไม่ได้ครับ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ